ช่วงนี้ดูความคืบหน้าเหตุวินอุดมศุกร์ตีกันจนทำให้มีคนเสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
เบื้องต้นมีรายงานออกมานายกรับทราบเรื่องแล้วก็พยายามจะช่วยแก้ไข
มีรายงานว่าจะมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของวินทุกคนที่ก่อเรื่อง
และความคืบหน้าเรื่องนี้พลตำรวจตรีมงคลวรุณโนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
พร้อมกับตำรวจสอนอบางนาค่ะเอาหมายสารค้นบ้านของพ่อและแม่
นายประมุกวิเชียนดิหลกกุลหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์ซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ผู้ต้องหาตามหมายจับที่อยู่ระหว่างหลบหนีคดีในซอยอุดมศุกร์ ยี่สิบหก แยก ยี่สิบ
ไปด้วยตัวเองเลยนะคะไปตรวจสอบเลยว่าผู้ต้องหามาหลบซ่อนตัว
ซุกซ่อนสิ่งผิดกฎหมายหรืออาวุธเอาไว้หรือเปล่า
ซึ่งนำตำรวจเข้าตรวจค้นใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่เจอตัวนายประมุกค่ะไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายด้วย
ถามว่าทำไมต้องมาค้นบ้านหลังนี้คือก่อนหน้านี้ค้นมาหลายจุดแล้ว
บ้านที่นายประมุกเคยไปซ่อนตัวหลังเกิดเรื่อง
โรงพยาบาลที่เป็นสถานที่รักษาอาการบาดเจ็บก็ไม่เจอตัว
คนในบ้านก็ยอมรับว่าไม่รู้จริงว่านายประมุกไปไหน
รู้แค่กำลังพักรักษาตัวอยู่และมีทนายความให้คำแนะนำเรื่องทางคดีค่ะ
มีแนวโน้มเหมือนกันว่านายประมุกเนี่ยจะเข้ามอบตัวในภายหลัง
แต่ยังไงก็ดีฝ่ายสืบสวนมีหมายจับอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าพบแหล่งที่พักหรือพบตัวที่ไหนจะจับทันที
ด้านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
รวมถึงหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะยืนยันบอกว่า

ข้อเรียกร้องที่บอกว่าอยากให้มีการเพิ่มบทลงโทษให้หนักขึ้น
อาจจะช่วยได้ไม่มากนักแต่ก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วย
และต้องไม่ละเมิดก้าวล่วงซึ่งกันและกัน
ถ้ามีการพูดให้ร้ายกันไปมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้น

ส่วนคณะอนุกรรมการพื้นที่จัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสี่ฝ่าย
ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจกรรมการขนส่งทางกรมการขนส่งทางบก

ร่วมหารือกันถึงแนวทางแก้ไขปัญหานี้แล้ว
โดยที่ประชุมมีมติชัดเจนว่า
จะพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างของคนในเหตุการณ์ทั้งหมด